เห็นแบบนี้คุณผู้ชมแต่เนี่ยบางคนบอกว่า
เห็นก้อนเมฆแล้วรู้สึกแปลกรู้สึกอึ้งถึงขั้นอยาก
พนมมือเอาไว้เลยเป็นเพราะอะไรไปชมกันดูค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของก้อนเมฆแปลก
ที่หลายคนเห็นแล้วเนี่ยต้องอึ้งและพนมมือไหว้
เป็นเพราะอะไรไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ก้อนเมฆคล้ายพญานาคโผล่เหนือท้องฟ้ากาฬสินธุ์
เป็นที่ฮือฮากันอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กที่มีชื่อว่าภูชิตกา
ได้มีการเผยแพร่ภาพสุดแปลกที่เผยให้เห็นก้อนเมฆ
มีลักษณะคล้ายกับพญานาคลอยอยู่เหนือท้องฟ้าจังหวัดกาลสิน
โดยภาพดังกล่าวได้เผยให้เห็นว่าผู้โพสต์และเพื่อนรวมประมาณสามคน
ยืนถ่ายรูปอยู่ในที่โล่งแจ้งกลางงานประชุมเพลิงศพเจ้าอาวาสวัดศรีสว่างอารมณ์
ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
โดยที่เหนือศีรษะของเขานั้นมีก้อนเมฆเป็นรูปพญานาคชัดเจน
และเมื่อภาพดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
โดยต่างก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าจะมีเมฆรูปร่างคล้ายพญานาค
ในงานสำคัญของพระชื่อดังในครั้งนั้นนั่นเอง
ต่อกันที่ก้อนเมฆคล้ายเสียนพญานาค
ในโลกโซเชียลของชาวจังหวัดกระบีก็ฮือฮาไม่แพ้กัน
เมื่อเจ้าของเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าชัยวัฒน์ยอดวารี
ได้นำภาพถ่ายก้อนเมฆรูปร่างคล้ายเสียนของพญานาคจำนวนสามภาพมาโพสต์
พร้อมระบุข้อความสั้นว่าแปลกดี
จากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันดี
วันมหามงคลเพราะตรงกับวันที่ห้าธันวาคมพอดี
คุณชัยวัดเล่าว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณแปดโมงเช้า
ขณะที่ตนกำลังออกไปเก็บน้ำยางในสวนใกล้บ้าน
ระหว่างนั้นตนเงยหน้าขึ้นไปเห็นดวงจันทร์ที่ยังคงขึ้นอยู่ในตอนเช้า
จึงนำมือถือขึ้นมาเพื่อหวังจะถ่ายภาพเก็บเอาไว้
แต่จังหวะนั้นได้มองเห็นก้อนเมฆมีรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาค
ตนจึงรีบถ่ายภาพนิ่งและภาพวีดีโอเก็บเอาไว้เพียงสั้นเท่านั้น
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับตนที่ได้พบกับเมฆรูปร่างแบบนี้
และสุดท้ายกับก้อนเมฆคล้ายพญานาคปรากฏเหนือปราสาทเขาพนมรุ้ง
คุณผู้ชมเห็นก้อนเมฆก้อนนั้นไหมล่ะครับ
มันรวมตัวกันเป็นรูปทรงคล้ายกับพญานาคเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะตรงหัวเนี่ยยิ่งคล้ายกับเสียญพญานาคเลยทีเดียว
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่ามีนมีน
เจ้าของคลิปเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นก้อนเมฆก้อนนี้ช่วงเวลาห้าโมงเย็น
ขณะขับรถกลับบ้านไปทางเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์
และจุดที่เห็นจะอยู่เหนือปราสาทเขาพนมรุ้งพอดิบพอดีซึ่งคนที่บุรีรัมย์เขารู้กันดีว่า
ประสาทเขาพนมรุ้งเป็นเทวาลัยของเจ้าแม่นาคี แล้วเจ้าของคลิปยังบอกอีกด้วยว่าถ้ามองเป็นในเรื่องของความเชื่อ
เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นพญานาคที่ดูแลปกปักรักษาอาณาเขตปราสาทเขาพนมรุ้งที่มาปรากฏกายให้เห็น
และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจะมีความเชื่อเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก
ส่วนถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเกิดจากกลุ่มเมฆที่ก่อตัวขึ้นมาคล้ายพญานาคก็เป็นได้ โอ้ เอาล่ะคุณผู้ชมคือจินตนาการมันก็เป็นเรื่องของจินตนาการแต่ทีนี้ เรื่องความเชื่อส่วนบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะแต่ ที่แน่ๆคือธรรมชาติเนี่ยรังสรรค์อะไรให้เราได้ตื่น